คุณผู้ชมครับน้ำแข็งช่วยพี่นะครับ
ดาวปอนทุบ หัวแม่จำได้ไหม จำได้ไหม อ่า และคดีพลิก พลิกยัง ไง อ่า จำได้จำได้ แล้วแม่บอกว่าลูกชายทำเพราะว่า จำกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มได้คดีพลิก เพราะว่าสรุปคือปอนไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมแ ต่ดาวอะไปให้ ลูกพี่ลูกน้องชื่อ เบนซ์มาร่วมกันทำร้ายแม่ของผัว อืม อา อ๋ออ่า เบนซ์อ่า อืม จำได้ยัง นั่นว่าพลิกแล้วนะ ครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนยังมีพลิกอีก
เมื่อคืนที่เรือนจำกลางจังหวัดราชบุรี
เขาปล่อยตัวปอนออกมาฝั่งหนึ่ง
พี่ชายพี่ชายที่ต่อยปอนเข้าไป

ฝั่งหนึ่งนะครับเป็นพี่ของทางละอองดาวมา
ใครว่าเลือดข้นกว่าน้ำ

คุยด้วยกันพี่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตครับ
นี่พื้นที่เขตราชการนะ คือผมยังไม่รู้เลยเลยว่า

ต่อยกูเลย ทำไม ขอโทษได้ไหม
บอกว่ามาทำไม ก็คือขอให้มันดูความปลอดภัย บอลบอล พี่ชายพี่ชาย

ใจเย็นครับใจเย็น นี่เป็นคนดำเนินเรื่องออกมานะ

แม่ไปเอาเรื่องมึงออกมา เพราะว่าเขาจะปลอมไปกลับบ้านก่อนแล้วไปแล้วไปจุกหน้า

แล้วไปสูบหน้ามัน

นี่ศึกชิงตัวปอนเหรอ อ่า

วันนั้นไม่ฟังเลยมาถึงก็ต่อยเลย

คือพี่เนี่ยฝั่งครอบครัวตัว
พี่ธวัชชัยเนี่ยปอนกลับกับพี่

โหไม่เอาพี่ผมไม่ไป
ผมไม่ไปผมจะไปกับฝั่งฝั่งเมีย ผม อืม

นะครับตอนที่ปอนถูกปล่อยตัวออกมา
พี่ชายของดาวนะครับคือเป็นคนที่หาหลักฐานกล้องวงจรปิด
ยืนยันว่าปอไม่ได้ทำนะครับ
ปอนไปกับพี่ไหมนี่เข้ามาถามอันนี้ปอนไปกับพี่ไหม
ส่วนปอนก็ยังน้อยใจพี่อยู่นะครับ
เลยบอกอยากจะไปกับเอแล้วก็โวยวายพี่ชายที่โอ้โหวันนั้นไม่ฟังเลยต่อยผม
สุดท้ายปอนเลือกไปกับครอบครัวของภรรยาครับ
โอ้โห นะครับแล้วระหว่างที่ปอนเดินไปที่รถนะครับ
ละอองดาวนี่ครับปรากฏตัวออกมา
ควงแขนเลยเหรอ เออนี่ครับ
ใครว่าเลือดข้นกว่าน้ำอาจจะใช้กับกรณีนี้ไม่ได้
นี่แหละครับพูดสั้นเลยกลับบ้านกันนะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนะคือในเมื่อมันออกมาว่าเป็นดาวกับพี่เบ้น
พี่ของดาวทำแม่ปอนขนาดนั้น
ไม่โดนจับเหรอทำไมอยู่ดีโผล่มาเนี่ย
ทีมข่าวถามถามว่า
ปอนรู้หรือเปล่าว่าตำรวจจับตัวคนร้าย

คือดาวกับญาติพี่น้องของเขานะปอน

ผมยังไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลยผมอยากกลับบ้าน ค่ะ
ไม่มีใครฟังผมเลย ตอนนี้ครับตอนนี้พร้อมฟังแล้วพี่ปอนพูดไหมพี่
คุยหน่อยได้ไหมคะ เราเลือกกลับกับพี่ดาวใช่ไหมคะพี่ปอน
ดาวกับภรรยาเรากับพี่สาวพี่ชายเขาอะทราบไหม
ไม่ยังไม่รู้อะไรเลยพี่ อย่ามาพี่อย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูให้เขาพูดกับพวกพี่เอง เนี่ยเนี่ย ต่อ
งั้นเราได้งั้นเราบอกได้ไหมว่าสรุปว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงเราก็อยากฟังเรื่องจริงอะครับ
บอกได้ไหมว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง แล้วใช่ไหมคะ ไม่รู้พี่ผมเพิ่งโดนปล่อยตัวผมอยู่ข้างในผม
ผมไม่รู้อะไรเลย คุณผู้ชมเข้าใจไหมล่ะเข้าใจไหมคือคนอยู่ในเรือนจำเขาไม่ได้ดูข่าวเหมือนคุณ
เขาไม่รู้ว่าคนที่ทำน่ะคือละอองดาว แต่ไม่รู้แหละด้วยอารามโกรธพี่ชายอยู่
ผิดหวังอยู่แล้วเมียมาบอกกลับบ้านกันนะ
แล้วแล้วละอองดาวทำไมออกมาแล้วอะน้ำแข็ง ก็ได้ประกันตัวไงหลังจากที่วันนั้นไปทำ
นี่แหละครับในปามนะครับพี่ชายของปอนถึงกับคอตกเลย
ส่วนพี่สะพ้ายน้ำตานองหน้าเลยนะครับ
ที่ในปอนเลือกไปกับฝั่งครอบครัวของเมียที่ทำร้ายแม่ครับ
บอกพี่ว่าให้ช่วยถอนให้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ เขาว่าไงฮะ ใช่ใช่ เขาบอกช่วยบอกแม่ให้ถอนแจ้งความแต่มันถอน

ก็เลยคิดว่าการที่มารับปอนไปอาจจะเกี่ยวด้วย

เพราะว่าถ้าปอนไปรู้ความจริง
ออกมาแล้วรู้ข่าวว่าไอ้คนที่ทำร้ายแม่คือใครจะ

ตำรวจบอกว่าหลังจากนายปอนถูกปล่อยตัวนะครับ

เป็นคนก่อเหตุนะครับจะสอบอีกที
ซึ่งขณะนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า
ปอนนะครับรู้เห็นด้วยหรือเปล่า

ลองดูครับตามอยู่ฮะตามอยู่เรื่องนี้ครับ